สงสัยอ่านข่าวเสร็จจะต้องกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อลายดอก

ติดรอยไว้เลยว่าเมื่อไหร่ใครชวนพร้อมเปลี่ยน
เห็นภาพแล้วทนไม่ได้จริงต้องเล่นน้ำจริง
รู้สึกว่าถ้าปีนี้ไม่ได้เปียกแล้วรู้สึกขาดหายอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
ค่ะมีบรรยากาศสดค่ะจากที่เชียงใหม่จากที่น่านนะคะ
สำหรับการเล่นน้ำสงกรานในปีนี้ไปดูกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนค่ะ
มีการทำบุญตักบาทพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล

แล้วก็เป็นการเริ่มต้นงานป่าเวณีปีใหม่เมืองที่เชียงใหม่อย่างเป็นทางการ
เราไปติดตามการรายงานจากคุณระพีพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ซึ่งบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ
ประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างอุ้มลูกจูงหลานมาร่วมทำบุญตักบาตรกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีพิธีสืบชะตาแบบล้านนาตามความเชื่อของคนเหนือด้วยค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณขวงประตูท่าแพนะคะ
นางกรอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
พร้อมด้วยนายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
นำส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
เนื่องในวันปีใหม่เมืองโดยผู้ร่วมทำบุญล้วนแต่งกายด้วยผ้าพื้นเมืองนะคะ
เพื่อสืบสารประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมของคนล้านนา
ซึ่งผู้ร่วมงานต่างรู้สึกอิ่มบุญค่ะ
หนูว่าเป็นประเพณีนะคะเป็นประเพณีที่ที่ดีงามของเชียงใหม่
ก็เลยอยากอนุรักษ์ประเพณีค่ะอยากมาแต่งชุดเหนือแล้วก็มาทำบุญนะคะ
รู้สึกอนุรักษ์ประเพณี มากันหมดถึงครอบครัวเลยเจ้า
ก็มีความสุขใจแบบอยากให้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุขสบายใจ
ค่ะ อ่ามีความสุขเนาะก็คือว่ามันจุ่มอกเย็นใจ
ภาษาเมืองภาษาเหนือเขาเนาะภาษาเมือง
ก็คือว่าได้ทำบุญเพื่อพ่อแม่อย่างตัวเนาะ
นอกจากนี้นะคะยังมีพิธีเปิดงานป๋าเวณีปีใหม่

ด้วยขบวนจักรยานของนางงามกางจ้อง
และขบวนเสลี่ยงของสาวงามจากจังหวัดเชียงใหม่
ที่สื่อให้เห็นถึงประเพณีและวัฒนธรรม
รวมถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ส่วนที่ควงวัฒนธรรมประตูเชียงใหม่นะคะ
กรมการศาสนาร่วมกับวัดศรีสุพรรณ

จัดพิธีสืบชะตาแบบล้านนา
ซึ่งเป็นพิธีสำคัญและปฏิบัติสืบต่อกันมายาวนาน
เพราะคนเหนือมีความเชื่อนะคะว่า
การสืบชะตาจะช่วยต่ออายุให้ยืนยาว

ตลอดจนเป็นการขจัดภัยอันตรายต่างที่จะเกิดขึ้น

ก็เพื่อเป็นประเพณีที่ สืบทอดกันมา
มีความเชื่อว่าเมื่อเข้าสืบชะตาแล้ว
พ้นเคราะห์หายน้ำปลอดโรคปลอดภัย
แล้วก็มีอายุมั่นยืนยาว
เพราะฉะนั้นประเพณีในเรื่องของการสืบชะตา
จึงมีทั่วไปของคน ทางล้านนา

คนเหนือเรียกว่าวันสังขารล่องหรือว่าวันสิ้นปีค่ะ
และเป็นวันแรกของกิจกรรมปีใหม่เมือง
โดยตามความเชื่อนะคะวันนี้คนเหนือจะทำความสะอาดบ้านเรือน
ที่นอนหมอนมุ้งและอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด
รวมไปถึงจุดประทัดเพื่อขับไล่เสนียดจันไรค่ะ

เป็นภาพบรรยากาศสดที่วัดช้างค้ำค่ะ
เป็นการฟ้อนขันดอกนะคะฟ้อนวีและฟ้อนนกกินกะลา
เครือข่ายวัฒนธรรมเวียงกุมกามค่ะ
ซึ่งถือเป็นศิลปะการแสดงที่อ่อนช้อยงดงาม
และมีเอกลักษณ์เฉพาะของทางภาคเหนือค่ะ
นอกจากการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมแล้วนะคะ
ในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะก็จะมีพิธีแห่พระพุทธศิหิง
และพระพุทธรูปคู่เมืองเชียงใหม่นะคะ
ไปโดยรอบตัวเมืองค่ะเพื่อให้ประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยว
ได้ส่งน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดช้างค้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ